คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของการสร้างรายได้กันบ้างนะครับ
และที่สำคัญเป็นการสร้างรายได้กับผู้เท่าผู้แก่ในชุมชน
ที่สำคัญการสารตระก้าเนี่ยนะครับ

ยังช่วยนี่ฝึกเรื่องของความจำป้องกันโรคอัลไซเมอร์

ไปกันที่นี่ครับกลุ่มผู้สูงอายุชุมชน
บ้านลาวตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เขารวมกลุ่มกันสารตระก้าจากเชือกมัดฟางครับ

โดยเป็นการรวมกลุ่มผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในชุมชน
ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็อยู่ดูแลลูกหลานที่บ้าน
มีเวลาว่างก็มาสอนในการถักตระก้าแบบนี้
เชือกมัดฟางเอาออกไปขายนะครับ
เพื่อสร้างรายได้เสริมและยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย

เข้ามาช่วยดูแลในการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ
ถักตระก้าจากเชือกมัดฟางในชุมชนบ้านลาว
แล้วก็มีการอบรมให้ความรู้แล้วก็หาช่องทางในการจัดจำหน่ายให้อีกด้วย
ไม่ใช่แค่สอนทำอย่างเดียวนะหาตลาดให้ด้วยนะครับ
ซึ่งตระก้าที่สารจากเชือกมัดฟางเนี่ยเป็นฝีมือของผู้สูงอายุในชุมชน
ก็จะมีหลากหลายขนาดหลายไซส์ให้เลือกซื้อหานะครับ
ราคาก็มีใบละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทผมว่าฝีมือแบบนี้ไม่แพงนะ
แล้วที่สำคัญใครที่สนใจผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะครับ
ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับนี่ชุมชนบ้านลาวหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ
ใจก็ติดต่อกันไปได้นะคะส่วนอีกหนึ่งที่คือจังหวัดพยาว
กลุ่มผู้สูงอายุทั้งชายแล้วก็หญิงที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
เขาก็รวมตัวกันใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ด้วย
ด้วยการสารตะกร้าจากไม้ไผ่
นอกจากนี้ยังเป็นการนี่อย่างที่คุณชนะบอกฝึกสมองของผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์
ว่าจะต้องใช้สมาธิใช้ความจดจำว่าจะต้องขัดขึ้นลงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
โดยมีนางทองมันยาศรีหนึ่งในผู้สูงอายุเป็นผู้ฝึกสอนการจักษานตะกร้าด้วยลวดลายต่าง
จนทำให้ทุกคนทำเป็นเหมือนกันเลยเก่งมากเลย
งานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพยาว
นำเอาผลงานออกไปขายสร้างรายได้นะคะราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลายร้อยบาท
แล้วแต่ชิ้นงานว่ายากง่ายเล็กใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างนะทั้งสองที่เลยที่มีผู้สูงอายุมาอยู่รวมตัวกันเยอะและร่วมกันทำกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
เป็นการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยทำให้ผู้สูงอายุได้มาอยู่ร่วมกันแล้วก็ได้มีการสนทนาพูดคุยกันสุขภาพจิตดีด้วยและที่สำคัญสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุด้วย
หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมถึงป้องกันไม่ให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้